คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องความสนุกสนานกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับสาวสวยคนนี้จันจิจันจิราเนี่ย
สวยสายแดนต้องยกให้เธอเลยแฟนมาริโอไง
เห็นกี่คลิปกี่คลิปเขาชอบเต้นลงติ๊กต๊อกลงโซเชียลส่วนตัวนะคะ
บอกเลยว่าเธอคนนี้ครบเครื่องเลยจริงรูปร่างหน้าตาจันจินี่นะ
เซ็กซี่ก็ได้สายแบ๊วก็ได้จัดให้ได้หมดค่ะ
โดยเฉพาะสายแดนเนี่ยทางถนัดเลยนะคะจะได้เห็นสาวคนนี้โชว์ลีลาเต้นให้แฟนได้เห็นกันบ่อยเลยผ่านโซเชียล
แต่เต้นคนเดียวมันจะเหงาคุณผู้ชม
จันจิก็เลยขอชวนเพื่อนในวงการบันเทิงมาออกลีลาเต้นกันหน่อยนะคะและแน่นอนว่าสาย ติ๊กต็อก สร้างคอนเทนต์ค่ะ
ดีเจนุ้ยสะกิดเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นเลย รวมไปถึงอีกหนึ่งสายแดนอย่างติชากันติชาก็มาด้วยค่ะ
แทนทัพความปังกันกับนักแสดงสายฮาปิงปองทงชัยไดลิ
นี่ไงแล้วก็นักร้องหนุ่มเก่งทัชยะมากับเขาด้วยเหมือนกันคุณผู้ชม
จันจิบอกว่ามาพี่ไหนเจอกันแล้วก็ซะหน่อยนะ
บอกเลยว่าแต่ละคนแต่ละคลิปเนี่ยจัดหนักจัดเต็มไม่มีใครยอมใคร

อ่าเป็นไงน่ารักไหม
ใครอยากจะเป็นเพื่อนกับจันจิต้องซ้อมเต้นไว้นะจ๊ะ
ไม่งั้นไม่ให้ข้าวแกง ต้องฟิตหุ่นด้วยนะดูหุ่นเขาซะก่อนนะ